เพราะว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดตาก
ตะเคียนโอ้โหต้นตะเคียนต้นนี้อายุประมาณสักสองร้อยปี
กำลังเป็นที่สนอกสนใจของชาวบ้านแถวนั้นครับ
ทำไมถึงสนใจมากขนาดนี้เพราะเขาเชื่อว่าต้นตะเคียนนี้

เฮ้ยสัญชาติยานบอก มาแรงจริง
นี่ครับคือภาพของต้นตะเคียนโบราณอายุกว่าสองร้อยปีที่ชาวบ้าน
เขาเรียกกันว่าตะเคียนเจ้าแม่สามนาง
ไม่ได้มานางเดียวนะ มาตั้งสามนาง
เออตะเคียนต้นนี้เป็นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านที่นี่นับถือเป็นอย่างมากนะครับ
มันมีตำนานเล่าขาน เล่ากันมาว่าเมื่อประมาณสักปีพุทธศักราช
องพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีคน ฝันว่าภายในวัดเนี่ยนะจะไม่สามารถสร้างเจดีย์ได้ ค่ะ
เนื่องจากมีเงามาทับอยู่นั่นคือในความฝันนะ
เลยมีการตีความฝันมาว่าน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างซ่อนอยู่
จนชาวบ้านมาพบกับต้นตะเคียนฝังอยู่ภายในลำห้วยของวัด
ทีนี้มารู้ทีหลังไงโอ้ประจวบเหมาะกับฝันว่า
ที่เคยมีคนฝันว่ามีเงามาทับอยู่ในวัดเนี่ยนะ
อาจจะเป็นไม้ใหญ่ก็คือต้นตะเคียนนี่แหละ
เขาก็เลยไปเช่ารถแบ็คโฮมาขุดค้นหา
คุณเชื่อไหม ขุดค้นหาสามวันเต็มๆอะ ยังไง เจอไหม
เจอมาเจอวันสุดท้าย วันที่สาม
มาขุดได้ในวันที่สามเพราะว่าสองวันแรกรถแบ็คโฮไม่มา
มาแต่ขุดที่อื่นหรือเปล่า
เออก็หากันอยู่พักใหญ่สรุปแล้วใช้สามวันนะครับ
ในการนำต้นตะเคียนต้นนี้ขึ้นมาจนได้
แล้วก็ขนานนามต้นตะเคียนต้นนี้ว่าเจ้าแม่สามนาง
นี่แหละครับก็มีสารเจ้าแม่แบบนี้ชาวบ้านก็พาไปกราบไหว้
เพื่อที่จะเสี่ยงโชคแสวงลาบกันไป

ใครที่มีโชคมีลาบเขาก็บอกว่าเคยถูกรางวัลกันไป
แต่บางคนมาขอแล้วไม่ได้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ไม่ใช่ว่าทุกคนมาแล้วจะดวงดีกันไปหมดนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นดูข่าวนี้แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ถูกต้องแต่ว่าสังเกตว่าเรื่องของต้นตะเคียนเอ่ยอะไรต่างแบบนี้
จะมีตำนานความเชื่อที่เขาเล่าต่อต่อกันมานะคะก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูแหละว่า
จังหวัดตากนี่เขาก็มีต้นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ